ไข่ปลาหมึกสด

สวัสดีครับผมชื่อเทียโบ๊ทนะครับ

การดูไข่เราเองเราต้องดูไข่เป็นนะครับ

ไข่เหลืองเยอะมันจะอร่อย
ให้มันให้มันเซ็ตตัวครับตอนย่างมันได้

แล้วเราเคล้าเองแล้วก็เสียบไม้เอง
หมดไม่ว่าทุกอย่างไม่ว่าเรื่องน้ำจิ้มเรื่องอะไรครับ

ใช้กรรไกรตัดแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนใช้กรรไกร
แต่ว่าสมัยนี้ใช้โต้แล้วใช้ใช้โต้สับเลย

ถ้าไข่มันมีไข่ดำแล้วก็เอาทิ้งออก

หั่นเสร็จแล้วก็มาเคล้าน้ำมันหมูน้ำมันพืชนี่แหละ

เสร็จแล้วก็พร้อมพร้อมห่อนะครับ
ไข่หมึกต้องไฟไฟต้องพอดีครับ

อาจจะย่างของสวยว่าความแรงเขาคงที่ไง
แต่ถ้าเป็นถ่านผงมันย่างแล้วไฟมันแรงไป

เราจะให้เขาสุกสักประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อถ้าเราแกะโชว์หมดมันจะเหี่ยว
ถ้าไข่หมึกย่างที่จะต้องขาดไม่ได้เลยคือ

มันจะมีหวานราดราดอ่อนแล้วก็ตามด้วยซีฟู้ด
มาทำให้หวานแล้วมันจะเข้ากันมาก

แม่เขาเป็นคนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก

แล้วการการปรุงต้องให้มันคงที่กัน
ไข่ปลาหมึกวันหนึ่งเราใช้ไม่ต่ำ

แต่ว่ามันเป็นวันเทศกาลแต่แตะหกสิบเจ็ดสิบโล สองพัน

เป็นวันนี้จะมีหมึกช็อตหมึกซาซิมิหมึกแร่

ครับพิกัดของผมอยู่ตรงหาดวอนนภานะครับ

เปิดหกโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ
เบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า นะครับ

น้ำลายนี่ไหลลงมาถึงนี่แล้วค่ะคุณ

ไปเลยขับไปเลยได้ไหมวันหยุดด้วย

จัดรายการให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ส่วนคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสไปเที่ยวที่นั่นอยู่แล้ว